ส่วนกรณีที่หนุ่มขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปถูกรถบัส
รับส่งพนักงานชนจนขาขาดทั้งสองข้าง
หลายคนเห็นภาพไปแล้วนะคะหลังเกิดอุบัติเหตุก็ร้องห่มร้องไห้
ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรเพราะว่างานก็คงทำไม่ได้
ลูกก็ท้องอยู่ในท้องห้าเดือนอยู่ตอนนี้
อันนี้เป็นภาพขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
โอ้โหเป็นภาพที่สลดใจมาก

ไม่รู้ว่าจะทำงานได้อีกหรือเปล่า
และถ้าทำงานไม่ได้ลูกเมียจะอยู่ยังไงนะคะ

สัญญาณอาการนะคะขาข้างซ้ายดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะดีขึ้น

แต่ว่าขาข้างขวาหมอบอกไม่มีทางกลับมาใช้งานได้แล้วนะคะ
แฟนสาวซึ่งท้องอยู่ห้าเดือน
วอนให้พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
นำหลักฐานมาช่วยต่อสู้คดีนะคะ
จากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวี

รถบัสรับส่งพนักงานขับชนรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บริเวณสามแยกหน้าสวนอุตสาหกรรมโรจนะประตูบี
ถนนโรจนะฝั่งขาเข้านะคะช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสาม
ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บ
คือนายฉัดชัยสุนทรพฤกษ์อายุ ยี่สิบหก ปี
หรือว่าในเค้กเป็นคนขับขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันก่อนนะคะ
ล่าสุดยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
การุญเวทนวรรณครที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ส่วนแฟนสาวนางสาวนิพาพรจันยะในอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นภรรยาพร้อมกับญาติของนายฉัดชัย
ก็เดินทางไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
ซึ่งยังคงรักษาตัวอยู่ภายในห้องไอซียู
แพทย์เนี่ยต่อขาซ้ายไว้
และต้องรอดูอาการจนถึงวันจันทร์
ก็จะทราบว่าขาซ้ายจะใช้งานได้ตามปกติหรือไม่
ส่วนขาขวาเนี่ยไม่สามารถต่อได้นะคะ
เนื่องจากว่าบริเวณแผลแหลกละเอียด

เป็นสัญญาณว่าไม่มีเลือดเสีย
ไม่มีเลือดคลั่งอยู่บริเวณแผลจุดนั้น
และไม่มีเลือดอุดตันอยู่ภายในแผล
ส่วนเบื้องต้นอาการอื่นก็ตอบสนอง
แล้วก็พูดคุยกับญาติที่มาเยี่ยมได้ตามปกตินะคะ
ส่วนของคดีมีเพียงพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น
ครอบครัวอยากได้ภาพหลักฐานในวันเกิดเหตุ
ภรรยาบอกว่าหากใครมีภาพจากกล้องหน้ารถ

ขอความกรุณาส่งภาพดังกล่าวให้
เพื่อจะนำมาเป็นหลักฐานในการต่อสู้คดีนะคะ
อีกทั้งทางคู่กรณีก็ยังไม่มีการประสานให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ เขารู้สึกตัวคุยได้ปกตินะคะ คือเมื่อเช้าคุณหมอเขา
เปิดเปิดผ้าพันแผลแล้วก็จะขาข้างซ้ายที่
หมอเขาต่อให้ค่ะ
คือตอนนี้ขาเขาเริ่มมีเลือดไหลแล้ว
คือเป็นปฏิกิริยาที่ดีว่าเลือดไม่อุดตัน
ขายังอาจจะสามารถใช้งานได้
แต่ว่าข้างซ้ายก็คือข้างขวาเนี่ยไม่รอดแล้ว
ก็คือมีโอกาสห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ต้องรอสองสามวันอะไรเงี้ยถึงจะรู้ว่าขาข้างซ้ายจะใช้งานได้ไหม
คดีตอนนี้นะคะก็จะมีแค่เป็นพยานบุคคลนะคะ
ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเขาจะอยากจะมาเป็นพยานให้
แบบนี้ค่ะคือเรายังไม่สามารถตามได้
ถ้าใครมีภาพกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถยนต์นะคะ ส่งภาพมา ได้นะคะ
หรือว่าจะส่งไปที่สถานีตำรวจก็ได้
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะเพจไทยรัฐของเราก็มีการลงคลิปข่าว
ลงไปก็ปรากฏว่ามีผู้คนมาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ถามถึงเลขบัญชีเพราะว่าอยากช่วยเหลือเห็นใจ
ที่ต้องมาประสบอุบัติเหตุจนขาขาด ในคลิปเหตุการณ์คุณผู้ชมจะเห็นแล้วนะคะ
ว่าในเค้กเนี่ยร้องไห้โฮตลอดเวลา เขามีความเป็นห่วงภรรยาแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องว่าจะอยู่ยังไง
เพราะว่าหลังจากนี้เขาก็คงจะทำมาหากินต่อไปไม่ได้อีกแล้ว หากมีผู้ใจบุญที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวก็สามารถโอนเงินช่วยค่า
รักษาพยาบาลค่าเดินทางการต่อสู้คดีได้ที่บัญชีของนายฉัตรชัยสุนทรพฤกษ์ที่ธนาคารกรุงไทยตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ณขณะนี้นะ คะ ครับอะ คุณผู้ชมแคปไว้เลยฮะ